ต่อกันที่เขาว่ากันว่าเรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใคร

รางวัลที่หนึ่งได้เงินมาสิบสองล้าน
ไปบอกเมียถูกหวยเดี๋ยวเอาเงินมาให้นะ

เก็บเสื้อผ้าไปแต่งงานกับเมียใหม่เลยฮะ
เธอก็บอกว่าเอ๊ะแบบนี้เธอเรียกร้องอะไรได้ไหม

นี่คือนางสาวชยาภาแซ่ลิ้มอายุ ห้าสิบ ปี เป็นแม่ค้าขายลูกชิ้นทอดแถวสำโรงใต้สมุทรปราการ ไปพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเพื่อขอปรึกษาหน่อย เพราะสามี
ไปถูกหวยรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาสาม หก เก้า เจ็ด หก ห้า วันที่สิบห้ากรกฎาคม
ได้เงินไปสิบสองล้านเพราะถูกสองใบ
ปรากฏว่าสามีหนีหอบเงินไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น

เงินที่ได้จากการถูกรางวัลแล้วเขาจะได้ไหม
อยากจะเรียกร้องสิทธิ์เรื่องของค่าดูแลแล้วก็ค่าเลี้ยงดูจากอดีตสามี
เขาบอกว่าตนกับสามีเนี่ยสามีชื่อนายวิชัยอายุสี่สิบสามสามีเป็นคนส่งน้ำแข็ง
เป็นสามีภรรยากันอยู่กินกันมาเป็นคู่ผัวตัวเมียมาปีกว่า
เช่าห้องอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกัน
ทุกสามวันสามีจะเอาเงินมาให้หนึ่งพันบาทเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้าน
ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาสามีขอแยกไปอยู่อีกห้องนึงเพราะว่าตัวเองนั้นเอาแม่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์มาอยู่ด้วย
แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันแล้วก็มีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม
จากนั้นสิบห้ากรกฎาคมหวยงวดนั้นมันออกที่สิบห้าเลื่อนมาหนึ่งวันสามีคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ตามไปด้วยนะ
สามีไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสองใบปรากฏว่าถูกสิครับเลขเนี่ยสามหก
ได้เงินไปสิบสองล้านบาท
หลังจากถูกหวยปุ๊บเย็นวันนั้นสามีกลับมาที่ห้องบอกว่านี่นะพี่ถูกหวยนะ
ตัวเองก็ขอดูเออมันถูกจริงแล้วสามีก็บอกว่าเดี๋ยวไปขึ้นเงินเดี๋ยวแบ่งให้นะ
และหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยครับ
มายี่สิบเอ็ดกรกฎาคมคุณผู้ชม
สามีฝากเงินมาให้หนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่เอามาให้เอง

ก็ไปใช้หนี้ที่กู้มาหกพันแล้วสี่พันก็เก็บเอาไว้ใช้
ถัดมารู้มาว่าสามีไปขนของออกจากห้องเช่าทั้งหมดเลยครับ
และนี่ฮะยี่สิบสี่กรกฎาคม
แต่งงานซะแล้วแล้วไปตรวจสอบว่าจริงด้วยครับ
ก็เลยต้องมาการมาปรึกษาทนายว่าอย่างนี้

เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนกัน
แต่อยู่กินกันมาเป็นผัวเป็นเมียกันมา
แล้วเคยไปกู้เงินมาให้ผัวใช้ด้วย

เธอบอกว่าขอสักสองแสนได้ไหมล่ะ
เอามาใช้หนี้แล้วก็มาดูแลแม่ที่ป่วย

ป้าก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรมากเนี่ยเขาก็รู้ว่าป้าลำบากอะก็ช่วยเหลือป้ามั่งนิดหน่อยไม่ได้เหรอ มนุษย
ธรรมไม่มีเหรอ นี่คืออยากอยากให้เขาช่วยเหลือ ก็มนุษยธรรมไงคะกับกับกับ

ลำบากกันมาค่ะป้าขอแค่สองแสนพอป้าไม่ได้ขออยาก
ได้เยอะแยะ แล้วป้ามาใช้หนี้ใช้สินแล้วก็ป้าก็ดูแลแม่ไป
ดูแลตัวเองไปอย่างเงี้ย คืออยากให้เขาช่วยเหลือเงินสองแสนให้กับเราทั้งที่ที่เคยอยู่กันมาอยู่อะไรกันมาอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมอืม ก็นั่นก็ล่าสุดก็หมาดๆเลย
เขายังมากินมาอยู่กันเลยก่อนที่เขาจะถูกหวยอะค่ะ
เขาก็ไม่น่าใจร้ายไงคะเงินมันไม่ใช่น้อยเนอะ
ไม่ใช่ว่าถูกสักห้าแสนแล้วเราจะไปอะไรกับเขาก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ถ้าขอสองแสนจากสิบสองล้านก็เปอร์เซ็นต์นิด
นิดเดียวเองให้เข้าไปเถอะนะฮะสามีฮะ
ทีนี้ทางด้านของทนายก็บอกว่ากรณีนี้
ทางกฎหมายต้องดูว่าทั้งคู่จดทะเบียนหรือไม่
ถ้าไม่ได้จดนะฮะมีการอยู่กินกันแบบสามีภรรยาหรือไม่
เวลาได้ทรัพย์สินมาถือว่าเป็นสิทธิ์ร่วมกัน
อยากให้เจรจากันต้องรอให้ฝ่ายผู้ชายมาคุยกัน
เรื่องการฟ้องร้องมันเป็นมาตรการสุดท้าย
แต่ต้องดูว่าเงินที่ซื้อสลากเป็นเงินของใคร
เป็นเงินที่ใช้ร่วมกันหรือเป็นเงินของสามีคนเดียว

ต้องแบ่งรางวัลคนละครึ่งก็คือคนละหกล้านบาท
แต่คุณป้าเขาบอกว่าฉันขอแค่สองแสนพอเอามาใช้หนี้พอ